สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ
ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เราเจอกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ

พาคุณผู้ชมไปที่สมุทรสาครกันก่อนค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะที่ขนเนื้อไก่สดมาเต็มคัน
เสียหลักพลิกตะแคงสินค้าเนี่ยเทกระจาดระเนระนาดเกลื่อนถนนเลยนะคะ
สาเหตุเกิดจากล้อเนี่ยยางระเบิด
ยังเคราะห์ดีค่ะที่คนขับนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บหนักนะคะ ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จากรายงานเลยค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกตะแคงบนถนนพระรามสองช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด ใน
พื้นที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะติดคอกเหล็กบรรทุกไก่สดพลิกตะแคงขวางถนนเนื้อไก่สดและ
ระบุว่าขับรถมาตามถนนปกติ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังด้านซ้ายระเบิด

ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
คลิปวินาทีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วก่อนจะเสียหลักตกข้างทางแล้วพลิกคว่ำหลายตลบ
ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนทางหลวง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า บ้านตากแม่ระมาด

หลังจากลูกชายและลูกสาวซึ่งเป็นจิตอาสาขับรถออกจากบ้าน
ในอำเภอเมืองตากเพื่อจะไปทำงานที่อำเภอแม่ระมาด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเหยียบลูกมะเดือป่าที่หล่นบนถนน
ทำให้รถเสียหลักตกข้างทางแล้วพลิกคว่ำหลายตลบ
เพราะดีที่ไม่ตกเหวข้างทางและทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก
จึงโพสต์คลิปนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ส่วนที่จังหวัดเพชรชบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรีขาล่องใต้ในพื้นที่ตำบลสามพระยาอำเภอชะอำ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณสี่แยกหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรชบุรี
พบรถกระบะอิซูซุสีขาวตกข้างทางอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่แต่รถไม่ได้รับความเสียหาย
ตรวจสอบภายในรถพบศพนายพิทยุทธโพพักดีอายุ สี่สิบสอง ปีเสียชีวิตอยู่เบาะคนขับใบหน้าบวมปูด
ตาทั้งสองข้างและจมูกคล้ายถูกของแข็งทุบตีเป็นแนวยาวใต้คางมีบาดแผลขนาดใหญ่หนึ่งแผล
ภายในกระเป๋าคาดเอวสีม่วงพบเอกสารหลักฐานและเงินสดจำนวนหนึ่ง
บริเวณมือจับประตูฝั่งซ้ายด้านนอกพบคราบเลือดเป็นรอยนิ้วมือติดอยู่จึงถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือถูกฆาตกรรมแล้วจัดฉากว่าเป็นรถเสียหลักตกข้างทาง
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะสอบสวนหาข้อได้จริงที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
ชนท้ายรถสิบล้อที่บรรทุกไม้ไผ่มาเต็มคัน
บริเวณหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลไซโยกอำเภอไซโยก
ทำให้หลังคารถเก๋งหายไปทั้งแถบ
ภายในรถเก๋งพบทันตแพทย์หนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีคนขับเสียชีวิต

พบรถสิบล้อบรรทุกไม้ไผ่มาเต็มคันจอดอยู่
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งค่อนข้างมืด
พุ่งชนท้ายรถบรรทุกไม้ไผ่ที่ขับอยู่ด้านหน้าเต็มแรง
หลังคากระแทกกับลำไม้ไผ่ที่ยื่นออกมาจนขาดออกจากตัวรถ
ทำให้คนขับเสียชีวิตคาที่